เขาขอโทษเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ไม่ติดใจกัน ครับ
หมายถึงว่า ยินยอมกันทั้งสองฝ่าย
ครับ เรื่องคดีก็ฝากไป
สวัสดีครับ
เพราะไม่ได้ยืนยอมมันต้องอีก
ก็เลยใจเลยนะครับ

หลังจากคู่นี้สองฝ่ายได้มาพบก็พูดคุยกันก็ได้มีการปรับความเข้าใจ
สาเหตุที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่า การสื่อสารที่ไม่เข้าใจภาษา ฝ่ายหนึ่ง ฟังผิด
ก็เข้าใจว่ามีการต่อว่าก็อาจจะมีการบันดาลโทสะกันเกิดขึ้น
ตอนนี้ก็ได้พูดคุยกันทำความเข้าใจเรียบร้อย
คู่ก็ ฝ่ายผู้ก่อเหตุได้ก็ได้ขอโทษ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ยอมรับผิด
แล้วก็ทางฝ่ายฟ้าก็ได้มีการยกโทษในเรื่องที่เกิดขึ้น

เปรียบเทียบปรับอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ความผิดที่เกิดขึ้นนะครับเป็นความผิดระหูโทษ
โทษก็สามารถเปรียบเทียบปรับโดย พนักงานสอบสวนได้
โดยผู้มีทั้งสองฝ่ายยินยอม